คุณผู้ชมครับส่วนใหญ่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วทำท่าผาดโผนผาดแผลงเนี่ย
มันต้องวัยรุ่นวัยคนนองใช่ไหม ใช่
ครั้งนี้ไม่ใช่ฮะหัวท่านขาวแล้วครับเพราะเจ็ดสิบปีแล้วครับ
คุณลุงขี่ซาเล้งนะฮะคือเขาบอกว่านอนไก่ขาขับโต้ลม
สบายใจเฉิบไม่สนใจและไม่กลัวจะเกิดอุบัติเหตุด้วยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้อะไรจะชิลเบอร์นั้นล่ะฮะ

คนใช้รถใช้ถนนเขาบันทึกภาพชายอายุประมาณสักเจ็ดสิบได้
นอนเอาเท้าก่ายขี่ซาเล้งมือหนึ่งจับแฮนด์รถอีกมือหนึ่งเอาเท้าหัว
ขับโต้ลมสบายใจเฉิบครับมุ่งหน้าไปตามถนนในอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
เป็นระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตร โดยไม่สนสายตาของใครที่ขับผ่านไปผ่านมา
แล้วก็ไม่ได้กลัวอุบัติเหตุด้วย
ขณะที่ทีมข่าวเห็นคุณลุงนอนขี่ซาเล้งแบบนี้ก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุพยายามตะโกนบอก
จอดเถอะจอดเถอะนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัย
คุณลุงนิ่งฮะขี่รถไปเฉยไปเรื่อยนะครับแล้วก็ขี่ตรงซะด้วยนะ
ลุงเบรกยังไงเนี่ย อ่านะครับ
กระทั่งพอไปถึงไฟแดงครับก่อนเข้าอำเภอตาคลี
จากนั้นลุงก็ยอมเปลี่ยนอิริยาบทใหม่เป็นท่านั่งตามปกติ
ก่อนจะชะลอรถจอดที่สัญญาณไฟแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้านไป

นี่นะไม่อยากคิดภาพลุงหนุ่มนะ